และที่นี่ก็คือสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา

กรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จทรงเปิดสวนเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้า

เพราะอะไร โอเค ข้างในเลยดีกว่า ป่าป่า
เขาบอกว่าในเนี้ยมีสรรพสัตว์ใส่ชุดสีชมพู

ไม่ ขอให้ทุกคนเติมพลังก่อน ให้ อ๋อ โอ้ย
สปอนเซอร์ น้ำแร่ สปอน เซอร์ นี่

มันได้เหรอวะ คือกินน้ำกักไว้ก่อนเหมือนเป็นอูฐอะเหรอ

เห็นไหมเธอว่าอากาศยามเช้าเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า
ปอดเราเนี่ยสดชื่นในตอนเช้าเห็นไหม

แสดงว่าใหม่ก็มาเคยมาหรือรู้ว่า

บอกเฉยๆ ก็ได้อะถ้าอย่างนั้นถ้าพี่ใหม่รู้จักคุ้งบางกระเจ้าไหน

มีใครรู้ความจริงบ้างไหมใคร

ต้องให้คนนี้หนุ่มลำตัดของเรา
ก็คุ้งบางกระเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียว

ถือว่าเป็นปอดอีกข้างหนึ่งของกรุงเทพเลยก็ว่าได้

ที่มีขนาดใหญ่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่

ก็ต้องนึกถึงต้นไม้ใช่ไหมล่ะ ต้นไม้นี่แหละที่ช่วยผลิตก๊าซออกซิเจน ซึ่งจำเป็นต่อมนุษยชาติและสิ่งมีชีวิตบนโลก ทั้งยังเป็นปราการธรรมชาติที่สำคัญช่วยกรองมลพิษกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ และลมก็
พาอากาศที่เต็มไปด้วยออกซิเจนเนี่ยสู่กรุงเทพพอเมืองเจริญเจริญมากๆเนี่ยพื้นที่สีเขียวมันก็ลดไปใช่ไหม

ทีเนี้ยหลายๆภาคส่วนของทั้งภาครัฐและเอกชน
เขาก็เลยเล็งเห็นถึงความสำคัญของคุ้งบางกระเจ้า
เพื่อให้เป็นพื้นที่สีเขียวอันอุดมสมบูรณ์

และการเติบโตทางเศรษฐกิจของคนในท้องถิ่น
ก็เลยจับมือผนึกกำลังสานความร่วมมือนำความเชี่ยวชาญ

ดำเนินงานร่วมกับชุมชนคุ้งบางกระเจ้า

ซึ่งปัจจุบันมีภาคีเครือข่ายร่วมโครงการ
กว่า หนึ่งร้อย องค์กรชั้นนำของประเทศ
โดยมีมูลนิธิชัยพัฒนาช่วยกำกับดูแล
ให้การดำเนินโครงการเป็นไปตามเป้าหมาย
ที่ภาคีเครือข่ายของโครงการได้ร่วมกันกำหนดไว้
เพื่ออนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้า

และยั่งยืนในทุกมิติเลยด้วยนะ
งั้นเรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าค่ะ โอ๊ย

อะ

ถือว่าดวงไม่ดีต้องโดนลงโทษ

ใครวะ
การลงโทษของคนที่เอาตัวรอดก่อนเพื่อนนะคะคุณอาร์ต

ลบเครื่องสำอางครึ่งหน้าค่ะ

ฉันขอเป็นคนเช็ด เหมือนกับ
แล้วมันจะไม่สะอาดอาร์ฟ

มึงใครคิดวะบทลงโทษเนี่ย

ซึ่งก็จะมีอีกหลายโซนเลยที่เราต้องไปกันวันนี้

และแต่ละโซนก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไป

แต่ ที่เราจะ ไป คือ ที่ไหนจ๊ะที่ต่อไปเ ออ เออกูไปลบ หน้าแล้วนะ
สวนป่าโรง ควายค่ะ โรง ควาย

ไอ้ ไอ้ ระวัง ถึงแล้วจ้า

ชมป่ากงกงกงกา
เพราะว่าอะไรเต้เราจะมีใครมาให้ความรู้เราไหมเนี่ย

สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ออพัชรพจีศรีสมบัตินะคะ
เป็นผู้จัดการโครงการรักน้ำรักป่ารักคุ้งบางกะเจ้า
บริษัทปตทจำกัดมหาชนค่ะ

ตอนนี้ก็เป็นประธานอนุรักษ์พื้นที่สีเขียว

ก็เป็นโครงการที่มีภาคีเครือข่ายมาร่วมทำงาน
พัฒนาคุ้งบางกระเจ้าหลายมิติด้วยกันเลยนะคะ
ส่วนปตทเองเนี่ยก็เป็นประธานคณะทำงาน
ด้านการพัฒนาพื้นที่สีเขียวนะคะ
ซึ่งก็มีภาคีเข้ามาร่วมทำงานเยอะเหมือนกัน
ในพื้นที่นี้ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่
ที่โครงการอวคุงเข้ามาช่วยกันรักษานะคะ

ให้คงความสมบูรณ์อย่างที่ทุกๆคนได้ผ่านมา
เมื่อกี้นี้สมบูรณ์ มากเลยอะนะคะค่ะ สมบูรณ์จริงสมบูรณ์จริง
ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เรารักษาเอาไว้นะคะ
ที่นี่ได้ฉายาว่าสวนป่าลงควาย

เขาเรียกว่าสวนป่าชุมชนตำบลบางน้ำผึ้ง
ซึ่งพี่มนัสเนี่ยเป็นผู้ที่บุกเบิกขึ้นมาเลย

ว่าพื้นที่สวนป่าหลงควายตรงนี้มีความเป็นมายังไงบ้าง
เมื่อปีสามสี่นะฮะสมัยท่าน อนันต์ปัญญาชุนนะ รุ่นยังไม่เกิด

โดยการที่ซื้อจากคนที่จะขายก็รับซื้อ
ซื้อมาได้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่

ก็ปล่อยทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่า
อันนี้ชาวบ้านก็เห็นโอ้ยที่มันรกร้างว่างเปล่าเนี่ย
ก็เลยเข้ามาลุกทุกที่

แล้วก็เราก็เลยบอกกับชาวบ้านคุยกันประชุมกันว่า
แล้วก็เลยทำนะเอาโดยการที่ใช้ชุมชนเนี่ย มาดูแล
ในการปลูกต้นไม้ทั้งหมดเนี่ย ชุมชนเป็น ผู้ปลูก เป็นคนปลูก

ใช่นี่ปลูกเองทั้งหมดนะฮะกับชุมชนโดยการที่กำกับดูแล
นี่ตรงนี้ที่เราทำมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะ
เราก็เลยได้รับอานิสงส์จากโครงการโอคุ้ง
มาช่วยดูแลต่อในเรื่องของว่าการทำวัชพืช
เพราะว่าที่ปลูกมาแล้วเนี่ยเราไม่เคยสางวัชพืชเลย
แล้วหลังจากนั้นมาแล้วก็ดูแลรักษามากับชาวบ้านที่นี่

อันนี้แล้วก็ สร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อสุขภาพของคนในชุมชนไง
แล้วทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าสวนป่าบางควาย

โอ้ยนี่ไงเพราะเราควายไงนี่

เหรอ เออใครเข้ามาที่เนี่ยจะต้องเป็นควายก่อน
เพราะว่า ความ รู้อะไร ต่างๆ เนี่ยที่จะมาได้จากในเนี้ยจริง เรื่องจริง อันนี้คือเรื่อง จริง
ก็เลยตั้งชื่อว่าสวนป่าโรงควาย

จะเห็นว่าพื้นที่ตรงตรงนี้แม้จะสมบูรณ์นะ
ก็ยังมีพื้นที่ที่เราสามารถลงต้นไม้ได้อีกเนาะสจ.
แล้วก็มีต้องตัดสางกันอย่างต่อเนื่อง
ปตทเองอะค่ะก็เอาพนักงานแล้วก็ผู้บริหาร
พัฒนาพื้นที่สีเขียวนะคะ ในคุ้งบางกระเจ้าด้วย
เพื่อลดคาร์บอนไดออกไซด์

เราก็ส่งพี่ๆเขาไป พี่นัทพี่ออ

ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยครับค่ะขอบคุณมากค่ะ
อะเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันต่อไหม

ได้แม่ ฮะ อ๋อ
ใครที่เลือกจักรยานเบอร์ที่ตัวเลขสูงที่สุด
คนนั้นมีอำนาจมากถือเป็นคนมักมากให้ เลือกคน ลงโทษ ได้ ใช่อะ โอ้จิ๊บ ห่า
ปากหอมคอแบบถึงที่ตรงนี้แล้ว อ่าเดี๋ยวจะไปสนุกกันต่อกับ
บางกระเจ้า ฟาร์ม ว่าที่เขาวันนี้มีการทำเรียกว่าประกอบอาหารที่เรียกว่าไข่เค็ม ฟา ไปอมไข่

และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บาร์เจ้าฟาร์มแหล่งเรียนรู้เกษตรอินทรีย์
ที่นี่ปลอดภัยมาก
เราเริ่มจากฟาร์มที่เราอยากเราอยากจะเป็นไง
คือเราอยากจะกินผักดีเราก็ปลูกเอง

รวมถึงปตทด้วยสนับสนุนเรื่องงบประมาณต่างๆ

เช่นในส่วนของเรื่องของการจัดทำ Smart Farming

แล้วก็เข้าไปอยู่ในส่วนงานของเอาคุงบางกระเจ้าด้วย

เรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมของคุ้งบางกระเจ้า

เราก็จะไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการทำงานกับเขา

เออเอามาทำเป็นปุ๋ย

ผสม ดินไม่ประเด็นคือตอนนี้คุณปื๊ดต้องทำสมาธิสูงมากๆเลยนะ

คือเราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในฟาร์ม

เช่นเรื่องของการปลูกเห็ดคนญี่ปุ่น
เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ก้อนเห็ดที่มันหมดอายุแล้วก็มาเลี้ยงไส้เดือน

แล้วก็เอามาทำเป็นปุ๋ยในการปลูกผักต่อ

อย่างที่เห็นมีเป็ดรอบฟาร์มเราเลย
เรียกว่าใช้ ประโยชน์ จากทุกๆอย่างใช อ่า ใช่ เรียกว่าใช้จักรอะเออ่

เรื่องของขยะที่เรากินในบ้านเราเอง

ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเครื่องกำจัดขยะอินทรีย์
ของเราเองที่เรา ผลิตเอง ออกแบบ เอง ใช่โอ้มีเครื่องด้วย ออกแบบเองด้วยโอ้

รู้สึกว่ามันมีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะแน่

มานั่ง paint นั่งปักอะไรยังไงกัน
ก็เลยอยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างไหมคะ
โอเค เรามีกิจกรรมหลากหลายอ่า

ก็มาเลยมาหาไส้เดือน

ไม่ เด็กไงเด็กชอบ ทำ ไส้เดือนเป็น
มี soft กว่านี้ ไหม soft กว่านี้นิดนึง ไส้เดือน น้ำยาปู

นี่นี่ตัวนี้ ใส่อยู่ นี่ นี่นี่ นั่นไง ก็จะถามเลยแบบ เสื้อตัวนี้หรือเปล่า
อย่างนี้คือใบสักอ่าแล้วก็

ไม่ไม่ไม่อาจจะต้อง หน้าก็มีความเป็น เออเราเราเราอะเป็น

มหึมาเลย รับรอง เลิศ
งั้นวันนี้เราจะไป เก็บล่า ไข่เป็ดกัน เก็บไข่ที่
เพื่อมา ทำไข่เค็มกันค่ะ อ่า
เดี๋ยวผมจะแจกอุปกรณ์ให้สาวๆทุกคนเลย นะอ่า ได้เลยค่ะ

ในการไปเก็บไข่เป็ดมาให้ได้กี่ฟองก็ได้

อันนี้อุปกรณ์อะไรมากมายหลายสิ่งเลยคะเนี่ย

เป็นพืชสมุนไพรพื้นถิ่นของที่บางกระเจ้า

ทีนี้เราก็จะเอาอันเนี้ยลูกของมันนี่แหละนะ ครับ ค่ะ
ปกติเราก็จะไปทำเป็น น้ำพิ ลังกาสาฝา ท่อเลี้ยง

เราก็เอามาพอกกับไข่
วิธีการก็คือทำคล้ายๆไข่เค็มชายา
มีไข่เค็มต้องยังไงต้องมีอะไร เกลือ เออเด็กๆเก่งมาก อ่าโอเคส่วนผสมเนาะสามอย่างเนี่ยผสมกันเลยนั่นแหละครับ เราก็เอาน้ำเติมเข้า เกลือไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มทำกันเลยไหม ว้าว
พอมันลงไปแล้วก็คลุกด้วยแกรบ
ไข่ทุกคนสวยหมดเลยอะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยอยากให้น้องๆช่วยพี่หน่อย อยากให้ช่วยโปรโมทหาสโลแกนให้กับไอ้เจ้าไข่เค็มพี่ลังกาสาหน่อยว่า
จะทำให้มันโดดเด่นให้มันดังขึ้นมาได้ยังไงบ้าง
ไข่เค็มรสล้ำ zero waste นำก้าวหน้า ฟาร์มเป็ดสวยหรู เอ้ย

ชอบความพ้อง ของหนูนะคะฉัน

ไข่เค็มคือไข่ไม่ล้างค่ะ

ดาวเจ็ดต้มสิบ อีอี วันนี้ก็บอกว่ากิจกรรมของฟาร์ม
วันนี้บอกว่ากิจกรรมของฟาร์ม
เข้ามาเที่ยวชม ฟาร์มได้ไหมคะ ไม่ ได้ใช่ใช่ ได้เลยครับ มาได้ทุกวันครับ มีทั้งผัก

มีกิจกรรมต่างๆที่สามารถจะทำในฟาร์ม
ได้เรียนรู้ถึงความเป็นธรรมชาติ

สถานที่ต่างๆที่เรามากันวันนี้

เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีเขียวเยอะมาก

ถึงความสำคัญของพื้นที่แห่งนี้
และให้ความรู้กับชุมชนในด้านต่างๆด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าพยายามทำทุกทางนะคะ

กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนที่เคยเป็นมา
ทำให้เราได้มีอากาศที่มีคุณภาพนะ

สวัสดี ครั บ สวัสดี ครับ